คุณผู้ชมคะนี่ดูเรื่องราวดีกันบ้างไหม อืมดี
ด้านหลังนี้ แห่ชื่นชมหนุ่มน้ำใจงามค่ะ ฮะ
ไปงมทองสามบาทแล้วคืนเจ้าของ

ใช่ ซึ่งเป็นสร้อยข้อมือนะเป็นข้อมือสามบาท อ๋อ
เรื่องนี้ค่ะดูหนุ่มพลเมืองดีคนนี้หน่อยละกัน

น้ำมันไหลแรงขนาดนี้เป็นน้ำตกค่ะดอม
นี่คือนายอาธรณ์พดุงรัฐค่ะพลเมืองดี
ลงไปในน้ำตกที่ตำบลโพงามอำเภอประจันตคามที่ปราจินบุรีค่ะ
จุดตรงนี้แหละที่ไปเจอข้อมือทองคำสามบาท

ใช่เจ้าของเขาทำหล่นหายไป
แล้วก็เปิดเผยว่าโอ้โหกว่าจะหาเจอนะ
ใช้เวลานานมากเลยสี่วัน
มาเจอตอนประมาณคืนวันที่สี่ตุลาสักสองทุ่ม
มาหาอีกรอบนึงแล้วไปเจออะ
คือ คุณผู้ชมพอเห็นอันเนี้ยนึกถึงนึกถึงคำที่ว่ามันไปติดอยู่ไหน
งมเข็มในมหาสมุทรอันนี้งมทองในน้ำตกอะ

โอเคล่ะพี่พี่ชี้ว่าตกตรงนี้ผมเข้าใจ

มันไปอยู่ตรงซอกหินพี่เบิร์ต

ใช่ค่ะสร้อยข้อมือทองไปติดอยู่ตรงซอกหิน
โอ้โหพี่อาธรณ์บอกว่าผมอะนะ
พอเจอปั๊บผมไม่ใช่เจ้าของแต่ผมยังดีใจเลย
ส่วนเจ้าของค่ะเจ้าของคือคุณชัยเชษนาดี

บอกว่าตอนเย็นของวันที่ยี่สิบสองกันยาเนี่ย
ผมนะมากับภรรยาผมก็มาทานส้มตำข้างน้ำตกแหละ
ทานเสร็จก็ไปถ่ายรูปในน้ำตก
แล้วผมไม่ได้ถอดสร้อยข้อมือไง
อันนี้คือจังหวะที่มอบสร้อยข้อมือ

ทีนี้พี่เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะนะ
เขาเดินเดินอยู่จะไปถ่ายรูปใช่ไหม

สะดุดหินพอสะดุดหินสร้อยก็เลยไปกระแทกกับหิน

แล้วพอพี่อาธรณ์งมเจอเนี่ยโอ้โหดีใจมาก
แล้วก็มอบสินน้ำใจให้กับพี่อาธรณ์ด้วยเป็นรางวัลตอบแทนนะคะ
และกำนันกำนันในพื้นที่ตำบลโพงาม
กำนันพรเทพไกรสิงห์ก็ฝากเตือนนักท่องเที่ยวนะ
นี่กำนันค่ะใครจะมาเล่นน้ำเนี่ย

สร้อยคอแหวนพวกนี้
นี่ไงนี่ไง นี่เป็นเหตุผลที่ผมเนี่ย เนี่ยที่เป็นเหตุที่ผมเลย ไม่มี เออ ค่ะ เออ เออ ไม่มีทอง

ใจเย็นก่อนเขาบอกว่าไม่ให้ใส่ตอนไปเล่นน้ำ
เราไม่มีใส่เลยสักตอนนึง